สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมนะครับ
ในช่วงค่ำของวันนี้นะครับนักเตะทีมชาติไทยจะลงสนามอุ่นเครื่องเจอกับกาต้าตามปฏิทินฟีฟ่านะครับ
ติดตามความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยได้นะครับจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ทีมชาติไทยก็เตรียมจะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงพบกับทีมชาติกาตาร์ในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่านะครับ
ซึ่งจะเป็นคู่แข่งของไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรกครับ
ฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนเกมอุ่นเครื่อง
นัดแรกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติกาต้าที่สนามอัลซาสเตเดียม
โค้ชทีมชาติไทยได้ติวเข้มแท็กติกในรูปแบบต่างครับ
โดยเน้นไปที่การเข้าทำ

ให้ความสำคัญกับเกมนัดนี้เพราะถือเป็นการเตรียมความพร้อม
ก่อนจะถึงศึกสำคัญกับซาอุดีอาราเบียในวันที่หนึ่งกันยายน

หากทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสจะได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงกับซาอุดีอาระเบียครับ
ขณะที่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือผู้ตัดสินในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้
ทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียตัดสินใจเลือกผู้ตัดสินจากซาอุดีอาราเบียมาตัดสิน
แม้ว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลจะทักท้วง
คณะผู้ตัดสินดังกล่าวเป็นคณะที่สามารถมาตัดสินในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้ได้พอดี
อย่างไรก็ตามทีมพร้อมเต็มที่ที่จะลงอุ่นเครื่องกับกาต้าครับ
พอเราแจ้งไปปุ๊บ สิ่งที่เขาบอกมาก็คือว่ากรรมการชาติอื่นณตอนนี้นะครับ
มีภารกิจนะครับมาไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา ต้องเจอพรุ่งนี้ก็คือกรรมการของซาอุนะครับ
ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับตอนนี้แต่ก็กำลังท้วงอยู่นะครับ
ก็จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นกับสาอุนะครับ
แต่เมื่อเจ้าภาพเขาจัดมาก็ไม่ว่ากันนะ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเราขอเป็นกรรมการไทยจะได้หรือเปล่า นะใช่ไหม
ฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับเขาเชิญเรามาก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ

ขณะที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามประกอบด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์
งหลังสี่คนมีธีรทรบุญมาทันกรวิทนามวิเศษธนบุญเกษารัฐและทริสตองโด
กลางสามคนมีสหรัฐอยู่เย็นปกเกล้าอนันต์และชนะทิพย์สงกระสิน
ขณะที่การประสานงานกันในแดนหน้าจะเป็นเกริกฤทธวีการธีรสินแดงดาและมงคลทศกรัย
โดยเกมนี้ทีมไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินครับขณะที่ทีมชาติกาต้าจะสวมชุดสีขาว
อุ่นเครื่องในนัดไทยกับกาต้านั้นจะมีคะแนนสะสม สามร้อยหก คะแนน
ซึ่งถ้าหากว่าทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้ก็จะทำให้อันดับนั้นอาจจะขยับขึ้นไปดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ